เพราะว่าภรรยามาตามหา
บอกว่าสามีหายลึกลับไม่รู้หายไปไหน

มีผู้หญิงมาเรียกหน้าบ้าน
แล้วสามีก็ตามผู้หญิงคนนั้นไป
จนถึงวันนี้ยังหาตัวไม่เจอเลยสามวันแล้วนะคะ
คนที่หายตัวเนี่ยก็คือสามีชื่อว่า
นายสุรพลสัตว์ธรรมอายุห้าสิบปีค่ะ
บ้านอยู่บ้านเลขที่ สิบหก ที่หมู่ สิบสาม
ที่ตำบลตลุกดู่อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
หายออกไปตั้งแต่แปดมิถุนายน
วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนแล้วนะคะ

โดยภรรยาก็คือนางดวงนภาจิตเสนาอายุ ห้าสิบหก ปี
ก็ต้องเอาทูบสามสิบดอกมาจุดแล้วก็ปักลงดิน
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจ้าที่เจ้าทาง
ช่วยเปิดทางให้ตามหาสามีให้เจอ
โดยภรรยาก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาค่ะ
ว่าเมื่อวันที่แปดเนี่ยมีผู้หญิงคนนึงมาเรียกสามีสามครั้ง
ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยชื่อว่าวัลลี
ภรรยาก็สงสัยนะว่าเอ๊ะวัลลีมาเรียกสามีทำไมแล้ววัลลีเป็นใคร
ทีนี้พอหลังจากที่วัลลีมาเรียกเนี่ยสามีก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
ยังนึกอยู่เลยว่าตอนนั้นสามีคงไปดูไร่
ที่กำลังจ้างรถไถมาไถที่เพื่อเตรียมปลูกพืชมั้ง
อันนี้ภรรยาคิดแล้วก็จากการสอบสวนเนี่ย
ทะเบียน เจ็ดห้าหนึ่งศูนย์ อุทัยธานีออกจากบ้าน
ไปที่บ้านลูกพี่ลูกน้องของภรรยา
คือบ้านของนางลำไพรขาวหอมอายุหกสิบแปดปี
บ้านหลังนั้นเนี่ยคือบ้านเลขที่สอง
อยู่บ้านสวนขวัญตำบลตลุกดู่
ทีนี้จุดนี้ค่ะคุณผู้ชมบ้านลูกพี่ลูกน้องของภรรยาเนี่ยนะ
เป็นจุดสุดท้ายที่เจอเบาะแสของนายสุรพลผู้เป็นสามี
เพราะว่าสามีเขาเอารถมาจอดฝากไว้
หลังจากนั้นสามีก็เดินไปที่ไร่แล้วก็หาตัวไม่เจออีกเลยค่ะ
โดยทางด้านในอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
ในอำเภออนุชาพัสถานพร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศบาล
ตำบลตลุกดูมูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานีแล้วก็ชาวบ้าน
เขาแบ่งทีมกันนะแบ่งทีมออกเป็นสามทีม
แล้วก็ระดมกำลังกระจายกันค้นหาเดินเท้าเข้าพื้นที่ไร่
เข้าพื้นที่ป่าที่อยู่ใกล้เคียงแต่จนถึงวันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้ว
ยังไม่พบร่องรอยของนายสุรพลเลยนะคะ ครับ